สวัสดีครับ สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับอยู่กับเราสองคนก็จะพูดคุยเรื่องของฟุตบอลเป็นหลักเพราะว่ามีข่าวมานะครับหลังจากโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมไทยนะครับ ครับ
ช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยไปปลายเดือนเนี่ยนะครับมันจะมีโปรแกรมอีกหนึ่งนัดก็คือการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เห็นบอกว่ามีการเตรียมงานติดต่อทีมเบื้องต้นไปแล้วเหลือเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญา ครับ
ทีมที่จะเชิญมาแน่นอนว่าก็ต้องได้มาตรฐานในระดับหนึ่งนะครับ

ซึ่งทีมชาติไทยจะเปิดราชมังคลากีฬาสถาน
รับการมาเยือนของอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
บอกว่าตอนนี้ได้รับการยืนยันในเรื่องของวันอุ่นเครื่องที่แน่นอนแล้วนะครับ
ขณะที่ชื่อทีมที่จะมาอุ่นเครื่องนะครับได้รับการยืนยันในเบื้องต้นแล้วว่า
จะเป็นทีมนอกทวีปเอเชียเหลือเพียงการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ
ส่วนเรื่องของสนามแข่งขันเบื้องต้นกำลังเจรจาตกลงว่าจะแข่งขันในกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
เนื่องจากทางทีมที่จะมาอุ่นเครื่องนะครับไม่ต้องการที่จะเดินทางออกไปเล่นในระยะทางไกล
แต่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาคาดว่าจะทราบผลในอีกไม่ช้านะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รับรายงานมานะครับว่าทีมที่จะมาอุ่นเครื่องน่าจะเป็นทีมจากโซนแอฟริกาหรือว่าคอนคาเคฟ
ส่วนเพจฟุตบอลนะครับ ในชื่อว่าอาเซียนฟุตบอลเนี่ย
ซึ่งเป็นเพจที่รวบรวมข้อมูลและก็สถิติของฟุตบอลในย่านอาเซียน
ได้เปิดเผยข้อมูลครับของสโมสรที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุด
สิบ อันดับแรกโดยยึดจากราคาตลาดกลางของนักเตะในสโมสร
ก่อนที่จะนำมารวมกันก็อ้างอิงนะครับจากเว็บไซต์
ถึงเจ็ดทีมด้วยกันเลยครับ มาดูกันหน่อยนะครับ
อันดับหนึ่งครับแบงคอกยูเนเต็ดนะครับ
มูลค่า แปดจุดสองห้า ล้านยูโรนะครับเหลือประมาณเป็นเงินไทยใน สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ที่สองเป็นบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับมูลค่าตีเป็นเงินไทยก็สองร้อยหกสิบสามล้านบาท
ที่สามเป็นการท่าเรือนะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาท
สี่เนี่ยเป็นทีมจากมาเลเซียก็คือยะโฮดรุนตัสซิมนะครับ
สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาทจริงก็มูลค่าไม่ค่อยหนีกันมากเท่าไหร่
นะครับอันดับที่ห้าบาหลียูเนเต็ดนะครับ
อันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาทอันดับหกเป็นเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เจ็ด นี่เป็นสุพรรณบุรีนะครับ
ร้อยแปดสิบห้าล้านบาทแต่ว่านี่คือตีมูลค่าจากเฉพาะนักเตะรวมกันถูกไหมครับ
อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอื่นของสโมสรด้วยแล้วก็อันดับแปดเนี่ยเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ส่วนเก้าเนี่ยเป็นเชียงรายยูเนเต็ดแชมป์ไทยลีกล่าสุดนะครับอยู่อันดับเก้านะครับ